เรื่องของการหาที่จอดรถ
เวลาเราไปเจอกับที่จอดรถที่มันแน่นเต็มเนี่ย

บอกไว้ก่อนแบบนี้ไม่ได้นะ

ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
นี่กั๊กแบบนี้
บนท้องถนนที่เป็นถนนสาธารณะ
แต่คุณชนะต้องยอมรับว่าเราเห็นเยอะจริงนะ

เพราะว่าเป็นที่จอดให้ลูกค้าหน้าร้านอะไรอย่างนี้
แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมนะครับ
เพราะมันเป็นที่สาธารณะมันต้องแบ่งกันใช้
เอางี้ละกันบอกเอาไว้ก่อนทางกฎหมายมันเป็นอย่างไรนะครับ
กั๊กที่จอดรถบนถนนสาธารณะให้กับตัวเองหรือผู้อื่น
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะ

ถังน้ำบ้างล่ะแผงเหล็กกั้นบ้างล่ะ
หรือว่าเป็นกรวยเก้าอี้อะไรแบบนี้

ถามว่ามีความผิดอะไรบ้าง
ก็ผิดที่ต้องระวังโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท

แถมค่าปรับที่ได้จากการเปรียบเทียบปรับเนี่ย
เอางี้เขาจะถูกแบ่งให้กับผู้แจ้งเนี่ยนะ
ถ้ามีคนโทรไปแจ้ง
ถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายรูป
เอาไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ให้มาจับกลุ่มแล้วก็
เขาได้ค่าค่าปรับอีกครึ่งหนึ่งด้วยนะ

ก็มีความผิดตามมาตราแห่งพรบ.
รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจะมาตราไหนอะไรไงเดี๋ยวไปอ่านกันในรายละเอียดแล้วกันเนาะ

บอกแบบนี้ง่ายๆวางกรวยเก้าอี้ถังน้ำก็คือเพื่อกักที่จอดรถผิดกฎหมายการจราจร
เพราะฉะนั้นทำไม่ได้นะครับอยากมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการการแจ้งไหม
ไปแจ้งได้นะ แจ้งว่าตรงไหนกักที่จอดรถก็เข้าไปได้นะครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานเทศกิจนะครับ ยังไง
นี่ไงแจ้งเบาะแสเพื่อรับส่วนแบ่งค่าปรับของประชาชนเลยนะ อืมนี่เขามีขึ้นมาในเว็บไซต์เลย
ก็นึกถึงลูกค้าหรือใจเขาใจเราบางทีเราอยากไปจอดรถแล้วมาเจอแบบนี้มันก็ลำบาก
คือจริงวางของกีดขวางก็ไม่ได้
จอดรถก็ไม่ได้เราก็ควรจอดในที่ที่ควรจะจอดได้ไง

ดีแบบนี้ขอบคุณคุณชนะด้วยนะคะ